ที่ไปกัดเจ้าของจนมีอาการสาหัสคือกัดเข้าที่คอจนมีบาดแผลลึก

ล่าสุดนะคะมีข่าวเศร้าค่ะเจ้าของเสียชีวิตแล้วนะคะ
ส่วนเจ้าใจแอ้นเนี่ยก็ถูกเจ้าของใหม่รับไปเลี้ยงที่
จังหวัดนครสวรรค์ค่ะ จากเหตุการณ์ที่นายวิสิทธิ์สงวนมาก
วัยห้าสิบหกปีนะคะเจ้าของเจ้าใจแอ้นเนี่ย
ถูกเจ้าใจแอ้นกัดใจแอ้นเนี่ยเป็นสุนัขพันธ์แบนด็อก
ที่เขาเลี้ยงมาตั้งแต่สามเดือนจนมันอายุสองขวบอะค่ะ
นายวิสิทธิ์ถูกกัดมีบาดแผลที่คอขวาเป็นแผลลึก
หูขวาฉีกหนังศีรษะเปิดแล้วก็มีแผลเจาะหลังหูซ้าย
อาการสาหัสนะคะ เมื่อวานนี้เนี่ย
กู้ภัยปฐมพยาบาลเบื้องต้นแล้วรีบนำส่งโรงพยาบาลบางละมุง
และส่งต่อไปรักษาต่อที่โรงพยาบาลชนบุรีแล้วนะคะ
เหตุการณ์เกิดขึ้นประมาณตีสามค่ะ ล่าสุด สิบเอ็ดโมงเช้าวันนี้นะคะ
มีข่าวเศร้าค่ะนายวิสิทธิ์เสียชีวิตแล้วนะคะ
โดยนางวันเพ็ญคุ้มคงภรรยาของนายวิสิตแล้วก็ญาติญาติ
ก็นิมนต์พระสงฆ์หนึ่งรูปไปขอรับศพที่โรงพยาบาลชนบุรี
แต่ว่าเอกสารไม่ครบนะคะก็เลยต้องรอวันที่สิบเจ็ด
ก็คือวันพรุ่งนี้มารับศพอีกรอบหนึ่งนางวันเพ็ญเล่าให้ฟังทั้งน้ำตาเลยนะคะว่า
ตอนนี้เสียใจมากไม่รู้จะพูดไม่รู้จะบรรยายความรู้สึกยังไงดี
ร้องไห้จนไม่มีน้ำตาแล้วเธอเล่าให้ฟังว่าสามีเนี่ย
ขอเจ้าใจแอ้นมาจากเพื่อนที่พัทยาค่ะเอามาเลี้ยงตั้งแต่เล็กเลย
ก่อนเกิดเหตุก็นอนอยู่ในบ้านด้วยกันเหมือนทุกวันนะคะแต่เธอบอกไม่รู้จริงว่าวันนั้นมันเกิดอะไรขึ้น
ญาติญาติก็เล่าให้ฟังนะคะว่านายวิสิตรักเจ้าใจแอ้นมากเลยนะ
ไม่เคยตีเลยก็เลยอยากจะฝากไว้เป็นอุทาหรณ์สำหรับคนที่ชอบเลี้ยงสุนัขสายพันธุ์ดุๆแบบนี้ด้วย
ทีมข่าวเราไปบ้านของนายวิสิทธิ์ผู้ตายนะคะก็ไปคุยกับนางวันเพ็ญค่ะ
บอกว่าสามีเธอเลี้ยงดูสุนัขไม่ดีมีการทุบตีมันหรือเปล่ากักขังมันหรือเปล่า
ก็เลยทำให้มันเครียดเพราะว่าสายพันธุ์นี้เป็นสายพันธุร้ายอยู่แล้ว
เพราะเป็นพันธุ์ผสมระหว่างพิษบูกับบูด็อก บางคนก็ลงความเห็นในโซเชียลรุนแรงเกินไป
โจมตีถึงขั้นว่าจัดจัดฉากฆาตกรรมสามีแล้วโยนความผิดให้หมา โอ้โห เธอบอก
เธอไม่รู้จะจะตอบยังไงดีเลยอะเธอเพิ่งสูญเสียสามีไปอะ
แล้วมีคนมาโจมตีเธอว่าเธอจัดฉากฆ่าสามีแล้วโยนความผิดให้หมาครับ
เธอเลยขอใช้พื้นที่ผ่านรายการไทยรัฐนิวโชว์นี้ชี้แจงหน่อยนะคะ
แล้วก็บอกด้วยว่าใครที่แสดงความคิดเห็นทำให้เธอและครอบครัวเสียหาย
เธอจะฟ้องนะคะครับอย่างความคิดเห็นเมื่อสักครู่นี้อะอืม
บอกเธอฟ้องแน่แล้วก็ชี้แจงเรื่องที่มีการนำสุนัขตัวใหม่มาเลี้ยง
ก็บอกด้วยว่าไม่จริงไม่มีการรับหมาใหม่มาเลี้ยงหลังจากที่เกิดเหตุการณ์นี้เลย
สุนัขตัวล่าสุดในบ้านที่มีมาก็คือเจ้าใจแอ้นเลี้ยงมาประมาณปีกว่าแล้ว
และทุกวันเนี่ยเธอก็เล่าให้ฟังนะคะว่าสามีเธอจะพาเจ้าใจแอ้น
นั่งซาเล้งพ่วงข้างไปเที่ยวทะเลบ่อยแล้วก็สุนัขตัวอื่น
เพราะว่าที่บ้านเลี้ยงหลายตัวเนี่ยพาคันนี้ไปเที่ยวทะเลด้วยกัน
คือเอาจริงรักเหมือนลูกเลี้ยงเหมือนลูกเลยค่ะ
ทีนี้เธอบอกว่าวันเกิดเหตุตอนนั้นน่าจะประมาณสักตีหนึ่งได้
สามีเธอกำลังหลับก็หลับกับเจ้าใจแอ้นนี่แหละ
ไม่แน่ใจว่าอาจจะพลิกตัว ไปโดนมาหรือเปล่า
แล้วอาจจะด้วยความตกใจด้วยสัญชาติยานของสัตว์นะคะ
อาจจะตกใจเหมือนหลับอยู่แล้วเหมือนมีคนมาฟาดหรืออะไรอย่างนี้
อาจจะคิดว่าถูกทำร้ายก็เลยจู่โจมสามีเธอ
เพราะถ้าสามีเธอดุหรือตีเนี่ยตอนถูกกัดต้องมีเสียงร้องให้ได้ยิน
แล้วก็ต้องมีคนลงไปช่วยได้ทันแน่เพราะลูกชายก็นอนอยู่ห้องใกล้ใกล้กันค่ะ
วันเพ็ญขอยืนยันนะคะว่าสามีเลี้ยงดูใจแอ้นดีดีถึงขั้นแบบเลี้ยงเหมือนลูกด้วยซ้ำ
ทุกวันนี้เนี่ยเธอบอกเธอไม่ได้นอนกับสามีเลยนะ
เพราะสามีไปนอนกับใจแอ้นตลอดเลยเธอก็ต้องนอนคนเดียวนะคะ
เธอก็จะนอนกับสุนัขอีกตัวหนึ่งเป็นอเมริกันบูลลี่นะคะชื่อเจ้าร็อกกี้ค่ะ
บอกว่าการเลี้ยงสุนัขของเธอกับสามีนี่นะไม่เคยตีหมาเลยให้กินอาหารอย่างดี
แต่ก็ยอมรับว่าใจแอ้นเนี่ยอันนี้คือเจ้าร็อกกี้นะ
อีกตัวหนึ่ง อีกตัวหนึ่งนะคะแต่เธอก็เล่าให้ฟังว่าก็ต้องยอมรับว่า
ใจแอ้นเนี่ยมีนิสัยดุร้ายจริงจริงครับเพราะเมื่อสองเดือนก่อนเธอบอกว่า
เธอถูกใจแอ้นกัดหัวค่ะแต่มีสาเหตุ
นี่เขามีอีกตัวนี่เขามีหลายตัวนี่ เขามีหลายตัวเขามีหลายตัว
เดี๋ยวไล่เรียงให้ฟังมีพันเล็กพันใหญ่เธอเล่าให้ฟังว่าสองเดือนก่อน
โดนเจ้าใจแอ้นกัดหัวเลย เออหลายคนก็ถามเอาพี่เกิดอะไรขึ้น เหรอ
ไปทำอะไรมาคือมันมีสาเหตุตรงที่ว่าใจแอ้นเนี่ยมันเห่าเพื่อนบ้าน
ที่มาหาเสียงดังมากเธอเลยจะเข้าไปดุไปเตือน
ด้วยการกระชากโซ่ล่ามคอไปกระตุกโซ่ล่ามคอมันก็เลยงับหัวเขาให้
ตอนนั้นสามียังพูดทีเล่นทีจริงกับเธออยู่เลยว่าทำยังไงให้หมามากัดได้
เนี่ยไม่ได้เรื่องเลยแล้วก็คุยกันขำๆเธอบอกเลยนะคะว่าตอนนี้เธอทำใจไม่ได้ไม่ได้
จริงแล้วก็อยากให้เจ้าหน้าที่ช่วยเอาใจแอ้นไปดูแลหน่อยค่ะ
พี่ยอมแยกห้องนอนกับแฟน พี่นอนกับพวกเจ้าตัวเล็กนี่ในห้อง
แต่แฟนพี่นอนกับใจแอ้นข้างนอกครับแล้วเหตุมันเกิดว่าตอนที่แฟนนอนอะ
พี่ไม่รู้ว่ามันเกิดเพราะอะไรเพราะเราไม่เห็นตอนที่มันโดนครั้งแรก
เลยให้คำตอบไม่ได้มันไม่ดุไม่เคยกับใครแต่มันถ้าเกิดมันเขียนใครเสียงดัง
เนี่ยมันเหมือนยุมัน ซึ่งวันนั้นไม่มีใครได้ยินว่ามีการ
ไม่ร้องไม่แอ๊ะไม่อะไรเลยแฟนนอนหลับ ตีหนึ่งเกือบตีสองแล้ว
มันหลับมาพี่ปิดไฟบ้านหมดแล้วรักทุกตัวเขารักหมดอืม
แต่ตีไม่เคยตีเลยขนาดเนี้ยไอ้แอ้นนะคนในบ้านเนี่ยกวมทุกคนนะ
เขาเขายังไม่นี่เลยขนาดพี่น้องเข้าไม่ได้เขาไม่สนใจ
สนใจหมาเขามากกว่าเออว่าสร้างกระแสหรือเปล่าเอาน้ำแดงไปเท
โดนฆาตกรรมแล้วมาโทษหมา ฝากบอกด้วยว่าคำพูดนั้นน่ะ
ระวังถ้ากำลังนี้กำลังตรวจสอบอยู่ว่าเพจใครนะ
จะขอฟ้องกลับให้หมดเลย นี่ฮะภรรยา ผู้ตาย
ขอพูดผ่านไทยรัฐนิวโชว์ไทยรัฐทีวีนะครับ ค่ะ
ว่าโอ้โหไปบอกได้ยังไงว่าเธอเนี่ยสร้างเรื่องฆาตกรรมสามีจัดฉาก
อืมอันนี้เป็นการกล่าวหากันเลยนะครับเธอบอกเธอฟ้องแน่นะคะ
บอกว่าก็ตั้งใจว่าจะสวดศพสามีห้าวันนะคะแล้วก็ยืนยันว่า
สุนัขที่เหลืออยู่ที่บ้านก็จะเลี้ยงต่อไปเหมือนเดิมนี่แหละ ซึ่งสุนัขที่มีอยู่ในบ้านที่เธอกับสามีเลี้ยงไว้เนี่ย
มีทั้งหมดสี่ตัวด้วยกันนะคะ ตัวแรกคือเจ้าวีวีวาว่า เป็นพันธุ์แจ็ครัสเซลอายุสามปีนี่ค่ะ ครับ
ตัวที่สามจากซ้ายเนี่ยเจ้าวีวีวาว่า แจ็ครัสเซลก็เป็นหมาซนแต่เป็นหมาแบบพันธุ์เล็กนะ ตรงกลางนี่เลยนะ
ครับตัวที่สองคือเจ้าชิพันชิวาว่าตัวนี้อายุเยอะแล้วสิบขวบแล้วค่ะอืม
ตัวที่สามคือเจ้าร็อกกี้ตัวนี้ก็อายุเยอะแล้วเหมือนกันนะคะพันธุ์อเมริกันบูลลี่
อายุสิบขวบแล้วเหมือนกันครับแล้วตัวที่สี่ก็คือเจ้าใจแอ้นนี่แหละค่ะ
เพิ่งจะอายุสองขวบเด็กสุดในบ้านเลยอืม
็อกกี้กับใจแอ้นไม่ถูกกันอ๋อเหรอคือสายพันธุ์มันใกล้กันก็น่าจะแบบ
เขม่นเขม่นกันแหละครับร็อกกี้ก็น่าจะเป็นตัวผู้เหมือนกัน
คือส่วนใหญ่แล้วหมามันจะมีสัญชาติยานของความเป็นจ่าฝูงอยู่ด้วยค่ะอืม
บางทีมันก็ต้องดูแหละว่าแบบอะบ้านนี้ใครคุมครับ
แต่ตอนนี้ใจแอ้นมันก็ไม่อยู่แล้วนะ ใจแอ้นไปอยู่กับเจ้าของใหม่ที่นครสวรรค์เรียบร้อยแล้วนะคะ
เพราะว่า คุณวันเพ็ญเนี่ยบอกว่าพอเกิดเรื่องตั้งแต่ตอนที่เกิดเรื่องเลยอะ
ก็ตัดสินใจแล้วว่าคงไม่เลี้ยงแล้วล่ะ นะ แล้วตอนที่เกิดเหตุเนี่ย ใช่ ค่ะ
จังหวะนั้นเนี่ยมีคุณศึกษาเกรดนาคเป็นตัวแทนชมรมพิษบูโซนนะครับ
ไปเยี่ยมญาติอยู่แถวชนบุรีพอดีความจริงเขาอยู่นครสวรรค์นะฮะค่ะ
นี่ฮะเขาก็เลยไปดูที่บ้านทีแรกก็ไม่ตั้งใจหรอกกะ
ว่าจะไปดูว่าเออมันเกิดอะไรยังไงขึ้นเผื่อจะช่วยอะไรได้บ้าง
บอกว่าถูกชะตานี่ฮะเจ้าใจแอ้นก็ต้องเอายางอะไรมามัดปากมันไว้ก่อน
ตอนนั้นนะฮะเท่าที่จะหาอุปกรณ์ได้
แล้วเลยตัดสินใจว่าเดี๋ยวขอใจแอ้นไปเลี้ยงก็แล้วกัน
เพราะเห็นแล้วถูกชะตานะครับเพราะไม่ได้เจอเจ้าใจแอ้นนะครับ
เนี่ยคุณศึกษานะฮะบอกว่าสงสารแล้วก็ถูกชะตานะครับ
แล้วมันก็มีลักษณะคล้ายกับเจ้าซูบารุที่เขาเคยเลี้ยงเอาไว้ด้วยนะครับ
เลี้ยงสุนัขอยู่ตัวหนึ่งก็ลักษณะสายพันธุ์ประมาณอย่างนี้
ก็เลยขอรับไปเลี้ยงที่บ้านที่จังหวัดนครสวรรค์
ภรรยาของผู้ตายที่เป็นเจ้าของเก่าเขาก็ยินดีนะฮะ ค่ะ
เห็นไหมซ้ายนี่คือซูบารุ คล้ายมากเลยนะ
ที่คุณศึกษาเคยเลี้ยง อ่าส่วนทางขวานี่คือเจ้าใจแอ้นใช่ไหม
เหมือนกันเด๊ะเลย มากอะเออ
เป็นเนี่ยผันเดียวกันเลยเหมือนกันเลย
ก็เป็นแบรนด็อกเหมือนกันนะคะ ใช่นี่ฮะ
คือคุณวันเพ็ญภรรยาของ ผู้ตายเนี่ยเขาก็บอกอ่าโอเคเลย

วันนี้นะครับทุกผู้ชมครับจากบังละมุงชนบุรีเนี่ยสามร้อย
กว่ากิโลเมตรมาที่นครสวรรค์

มาถึงที่บ้านใหม่ละ ของคุณศึกษาเกตนาคตัวแทนชมรมพิษบูโซนนะครับ
นี่ ก็มีลงมีลานอยู่หน้าบ้าน

นี่เห็นไหมเจ้าใจแอ้นนะครับ
คือบ้านใหม่เนี่ยอยู่ที่ตำบลหนองปริงอำเภอเมืองจังหวัดนครสวรรค์นะครับ ค่ะ
มีลานอยู่หน้าบ้านลานกว้างนะครับรั้วรอบขอบชิดนะฮะ อืม
นี่ฮะเป็นทาวน์ฮาวส์สองชั้นนะครับ
ถูกล่ามโซ่อยู่ในรั้วบ้านนะครับ
วันนี้ผู้สื่อข่าวของเราที่นครสวรรค์ก็ไปเยี่ยม

เยี่ยมใจแอ้นด้วยนะฮะ
คือคำถามก็คือว่าการเลี้ยงสุนัขพันธ์ลักษณะแบบนี้เนี่ย

เพียงแต่ว่าจะต้องเข้าใจแล้วก็เนี่ยดูแลมันอย่างถูกวิธีด้วย

บอกว่าสุนัขพันธ์นี้เนี่ยคือถึงขั้นเอาไปนอนด้วยเนี่ยอันนี้มันอันตรายแล้ว

เพราะว่าบางทีนอนด้วยจังหวะมันมีอะไรของมันขึ้นมา

นักล่าใช่เพราะฉะนั้นสัญชาติยานมันเนี่ย มันค่อนข้างที่จะแบบดุนิดนึง
เดี๋ยวจะมีผู้เชี่ยวชาญอีกคนนึงเขาจะบอกกับเราเพิ่มเติม

คุณศึกษาเจ้าของใหม่บอกว่าตอนที่มาถึงเนี่ยมันก็ดูซึมเล็กน้อย
คงจะแปลกที่นะฮะใช่อ่า
พอไปเล่นกับมันอยู่ใกล้มัน
มันก็เริ่ม ร่าเริงขึ้น กระดิกหาง
นะฮะนี่ฮะ เนี่ยจังหวะเนี้ยค่ะ
ก็ดูเข้ากับเจ้าของใหม่ได้ดีนะครับ
เจ้าของใหม่เนี่ยคุณศึกษาบอกว่าตอนที่เจ้าใจแอ้นมาถึงบ้านเนี่ยมันดูเศร้า

คงจะแปลกที่แปลกตาต้องค่อยปรับสภาพปรับพฤติกรรม
เอาใจใส่ทำให้มันไว้วางใจ
ที่สำคัญคือสุนัขพันธ์นี้ต้องรู้ใจมันด้วย
หากใครอยากเลี้ยงสุนัขพันธ์นี้ต้องศึกษาให้ดีว่าพฤติกรรมมันเป็นแบบไหนต้องเลี้ยงยังไง
เพราะมันไม่เหมือนกับสุนัขทั่วไป
เขามองว่าปัจจัยหนึ่งที่ทำให้เกิดเหตุการณ์นี้มาจากการเลี้ยงดู
คือไม่ได้บอกว่าเจ้าของเลี้ยงดูไม่ดี
นะครับแต่ปกติแล้วสุนัขสายพันธุ์นี้เนี่ย
พฤติกรรมมันดุร้ายอยู่แล้วการกินนอนอยู่ด้วยกันเนี่ย
มันอาจจะทำให้สุนัขเข้าใจว่าเราเป็นพวกเดียวกัน
คือคนกับหมาเป็นพวกเดียวกันไม่ได้คิดว่าเจ้าของเป็นนาย
หรือว่าเป็นจ่าฝูงพอถึงจังหวะหนึ่งหรือช่วงอายุหนึ่งอะค่ะ
มันอาจจะอยากขึ้นเป็นจ่าฝูงเองไงก็มีความเป็นไปได้
พิษบูบอกด้วยนะคะว่าที่ผ่านมาเนี่ยก็แนะนำคนที่เลี้ยงสุนัขแล้วนะ
ว่าไม่ควรเลี้ยงสุนัขสายพันธิษบูหรือว่าแบนด็อก
เพราะถ้าไม่รู้จักหรือเข้าใจนิสัยของหมาพันธุ์นี้ดีพอจริงเนี่ย
มันจะเป็นอันตรายได้แต่ปัจจุบันก็มีคนนิยมเลี้ยงแบรนด็อกกันเยอะค่ะ
เพราะมองว่ามันเป็นสุนัขสายพันธุ์ต่างประเทศแล้วตัวก็ใหญ่
แต่ส่วนใหญ่คนเลี้ยงเยอะแต่ขาดความเข้าใจก็เยอะ
ไม่อยากแนะนำให้เลี้ยงเท่าไหร่เพราะสุนัขสายนี้เป็นสุนัขอารักขาเป็นนักล่า
เพราะฉะนั้นมันก็อันตรายนะคะ ผมไม่เคยแนะนำให้ใครเลี้ยงสุนัขพิษบูมากกว่าสองตัว

ถ้าเราได้ยินข่าวสุนัขกัดคนในบ้าน
ค่ะนะหรือว่ากัดคนอื่นหรือว่ากัดลูกเด็กเล็กแดงในบ้านเนี่ย
เพราะสุนัขมันจะรู้ว่าเจ้าของของมันหรือว่าเจ้านายมันเนี่ยมีอยู่คนเดียว

แต่กรณีของเนี่ยเจ้าใจแอ้นเนี่ยที่คุณมาร์คบอกก็คือ

คือกินนอนด้วยกันอยู่แบบลักษณะเทียบชั้นเดียวกันใช้คำนี้ละกัน

มันคิดว่าคือเพื่อนมัน
ถึงวันหนึ่งมันอยากจะเป็นจ่าฝูงแทน

เป็นไปได้เหมือนกันนะคะคือทั้งหมดทั้งมวลแหละ
ไม่ว่าจะเป็นสุนัขหรือว่าสัตว์เลี้ยงพันธุ์ไหน

ต้องศึกษาทำความเข้าใจให้ดีแล้วก็เลี้ยงให้ถูก